ต่อกันที่เหตุการณ์ที่มีชายสามคนถูกคนร้ายยิงในสวนยางพาราที่บึงกาฬนะครับ
ตอนนี้ก็รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วคาดว่าเป็นความขัดแย้งเรื่องของเงินผิดกฎหมาย
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งไปเจาะประเด็นพร้อมกันครับ
ความคืบหน้ากรณีกลุ่มคนร้ายตามสามหนุ่มเข้าไปในสวนยางพาราท้ายหมู่บ้านเหล่าถาวรอำเภอเมืองบึงกาฬ
แล้วยิงนายอุดมโพศีอายุ ยี่สิบเก้า ปี ลูกชายเจ้าของสวนยาง และยิงนายศักดาเขาภูเขียวเสียชีวิตทั้งคู่
ส่วนผู้บาดเจ็บคือนายชูพงศะสมบูรณ์อยู่ในห้องไอซียู
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน แต่กว่าจะมาพบศพก็ช่วงสายวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน
วันนี้ญาติของนายศักดาและนายอุดมรับศพไปทำพิธีชาปนกิจทันทีโดยตั้งเผากลางแจ้งที่ป่าช้า
นายลุนโพศีพ่อของนายอุดมผู้ตายบอกว่าไม่รู้จริงว่าใครเป็นคนลงมือฆ่าลูกชาย
แม้เคยมีปัญหากับเพื่อนคนหนึ่งแต่ไม่น่าใช่สาเหตุที่จะมาฆ่ากันได้
หากพูดถึงเรื่องยาเสพติดก็ไม่แน่ใจว่าเคยยุ่งเกี่ยวหรือไม่
แต่ว่าช่วงที่อยู่มาอยู่น้ำพอนี่บ่เคยมีประวัติว่า สิไปตีขาลั่นแท่งกันนี่ยังนะครับมันมันมันคือบ่ออกอีหลี เคยมีประวัติเล่นยาอหย่างอยู่บ่ อันนี้ผมก็บ่รู้คือกันเพราะว่าแกไปอยู่น้ำเมียพุ่นนี่ ครับเพิ่งมาอยู่น้ำผมนี่ได้ปีนึงนี่เพิ่งยากัน อ๋อเพิ่งมาอยู่น้ำเฮา
ชาวบ้านที่กรีดยางและพักอาศัยใกล้เคียงที่เกิดเหตุระบุ
ช่วงกลางดึกได้ยินเสียงดังคล้ายประทัดดังขึ้นหลายนัด
สะดุ้งตื่นไม่คิดว่าจะเป็นการยิงกัน
ตอนนี้คนในสวนรู้สึกกลัวมาก
ว่าคนร้ายจะย้อนกลับมายิงปิดปาก
เพราะบางคนได้ยินเสียงปืนบางคนได้ยินเสียงรถ
จึงขอให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวมาให้ได้ ได้ยินเทีเดียวเท่านั้นล่ะ ได้ยินชุดเดียว แต่ว่าคนอื่นพวกกรีดยางก็ว่ามีหลายชุดอยู่ว่าท่านแต่ผมนอนรับเนาะ แต่เดือดขึ้นมานะ
จากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจพบว่า
คนร้ายที่ก่อเหตุครั้งนี้มีทั้งหมดสามคน
โดยก่อนเกิดเหตุมีการส่งข้อความมาหาหนึ่งในผู้ตาย
ลักษณะเหมือนทวงเงินค่าสิ่งผิดกฎหมาย
และมีการผลัดการจ่ายเงินกันมาก่อน

คนร้ายมากันสามคนขี่จักรยานยนต์มากันสองคัน
โดยสวมหมวกโม่งปิดบังใบหน้า

หลังจากนั้นจึงเข้าไปเคลียร์ปัญหากับกลุ่มของผู้ตายก่อน

คนร้ายจึงใช้อาวุธปืนจ่อยิงไปที่ศีรษะของนายอุดมกร
หลังจากนั้นใช้ปืนกระบอกเดียวกัน
ไปยิงที่นายศักดาจนเสียชีวิตตาม
จังหวะนั้นนายชูพงศ์พยายามวิ่งหนี

นอนฟุบบาดเจ็บอยู่ที่กลางสวน
คนร้ายคิดว่าเสียชีวิตแล้วจึงรีบขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบึงการบอกว่า
ตำรวจรู้ตัวคนร้ายทั้งหมดแล้ว

ซึ่งปมปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากเรื่องทวงเงินผิดกฎหมาย
ซึ่งยังไม่สามารถให้รายละเอียดได้ ประเด็นแรกก็อาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ ที่ยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับส่วนหนึ่งครับส่วนที่สองก็เป็นเรื่องของ ที่มีเหตุทะเลาะวิวาทกันมาก่อนนะครับตอนนี้มีเป้าผู้ต้องสงสัยครับแล้วก็กำลังติดตามอยู่ครับแต่ว่ายังยังเปิดเผยไม่ได้นะครับ

คนบาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลบึงกาฬ
ไม่ยอมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
เรื่องการสอบถามเกี่ยวกับตัวของคนร้าย
รวมถึงข้อมูลกับปมปัญหาที่เกิดขึ้น

ขณะนี้ตำรวจกำลังเกลี้ยกล่อม

เพื่อที่จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็ว ข่าวไทยรัฐทีวี